ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีนะคะไม่ได้มีการใช้อาวุธหนักอย่างปืนอย่างมีด
แต่อนุภาคการทำลายล้างนี่ไม่ต่างกันเลย น้ำปลาร้าค่ะ ครับ อุ้ย
น้ำปลาร้าเอ่ยสิ่งปฏิกูลเอยเนี่ยโยนเข้าไป
เป็นร้านขายใบกระท่อมครับเห็นบอกว่าสงสัยน่าจะเป็นคู่แข่ง
ภาพวงจรปิดจับได้เลยนะคะเขาบอกว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
นี่ค่ะสีแดงคันนี้แหละขี่มาที่หน้าร้านนะคะ
ร้านเขาเนี่ยอยู่ที่ซอยงามวงวานยี่สิบห้านี่เห็นไหมคว่างแล้ว
พอถึงหน้าร้านปุ๊บเครื่องปั๊บเลยนะคะเป็นสิ่งปฏิกูลทั้งขวดแก้วน้ำปลาร้า
สามครั้งติดติดกันจนมันเสียหายเพราะว่ากลิ่นมันแบบคลุ้งไปทั่วเลยอะค่ะ
ขออภัยคุณผู้ชมนะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเหมือนกับเขาเอาอึมาปารอบเนี้ย มัน

แล้วต่อมาก็เป็นขวดแก้วที่แตกแล้วเอามาปลาแล้วเนี่ยเป็นรอบที่สามที่ร้านนี้เขาเจอปลาทำไม
เนี่ยค่ะร้านอื่นก็เดือดร้อนไปด้วยเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดค่ะ
เขาก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับสพรัฐนาธิเบส
เพราะอย่างที่คิงบอกมันไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ

ครั้งแรกเกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคมนะคะ

นี่ครั้งแรกวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา

อ่านี่มาจอดเสร็จปุ๊บเห็นไหม

โอ้โหนี่คือเหมือนจะจงใจเลยนะเนี่ย

เป็นถุงน้ำร้านถ้าคุณผู้ชมจำได้ข่าวนี้เราเคยนำเสนอไป
เรายังคุยกันอยู่เลยว่าโอ้โหนี่มัดถุงมาอย่างดี
มัดเหมือนมัดแกงอะถุงป่องอะครับ
แล้วเครื่องกะให้แตกโพละอย่างนั้นเลยค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วแต่ยังจับตัวไม่ได้
มาก่อเหตุอีกทียี่สิบสี่พฤษภาคมครั้งที่สองนี่นี่นี่
เอาขวดมาปลาใส่ร้านจนแตกระจายไปหมดเลยค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยร้านก็ไม่ได้แจ้งความนะคะ
นี่วันที่ยี่สิบสี่นะคว่างไปแล้วเห็นไหม

ส่วนครั้งล่าสุดก็คือครั้งนี้แหละค่ะ
มันหนักหนาเกินแล้วมันเยอะเกินไปแล้ว

ยกเว้นร้านขายใบกระท่อมที่อยู่ใกล้กัน
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเราพอจะรู้มันมาจากสาเหตุอะไร

เราก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครอะไรใช่ไหม
หน้านี้ก็จะมีเรื่องเดิมคู่แข่ง
เหมือนกับคนร้ายเขาย่ามใจ
เหมือนว่าทำแล้วตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ
เขาก็มีครั้งที่สี่ห้าหกไปเรื่อยอะค่ะ
เราก็ต้องมานั่งภาวะนั่ง ใช่
แล้วถ้าครั้งต่อไปมันเป็นแบบระเบิดเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาเหมือนแบบเขาชะล่าใจว่าตำรวจไม่จับเขา
ตำรวจไม่ทำอะไรเขาประมาณนี้ค่ะ
พอมีข่าวออกไปค่ะตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
จับตัวได้แล้วนะคะครับนายสมชายหรือว่านายเบ้น
อายุยี่สิบสี่ปีกับเบียร์อายุสามสิบหกปีสองคนนี้แหละค่ะ
ก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนไปปลาน้ำปลาร้าใส่ร้านเขาจริง

เขาบอกว่าเคยไปซื้อใบกระท่อมที่ร้าน
แล้วก็สอบถามราคาใบกระท่อมว่าราคาเท่าไหร่
แต่คนขายพูดจาไม่ดีมาบอกเขาว่าป้ายราคาก็มีทำไมไม่ดูล่ะ

เอาน้ำปลาร้ามาปลาใส่ร้านสองรอบ
พี่ผู้หญิงอะผมคือผมถามผมถามพี่ดีๆว่าพี่ครับ ใบกระท่อมพี่ขายขีดเท่าไหร่อะ เขาก็เหมือนแบบไปไม่รู้ไปอารมณ์ฉุนเฉียวกับใครมาพี่ คือแบบว่าเขาตอบผมบอก เองก็ดูดิ พี่เขียนราคาไว้ปะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดว่าคำว่าพี่นะบอกกูเขียนราคาไว้ไหมอะมึงไม่ดูอะอะไรประมาณนี้พี่พอ พี่ครับพี่พี่ผมถามพี่ดีเนี่ย
ผมคุยพี่ดีนะเนี่ย ก็ก็คือ เขาแบบ เขา เหมือนไม่พอใจผมอะ
ทั้งที่ผมไปครั้งแรกนะ ครั้งสองผมไปอีกก็ก็เป็นเหมือนเดิมพี่

ไอ้ครั้งแรกที่เราเอาน้ำปลาร้าไปปลาก็ใช่เราใช่ไหม อืม ผมครับ เราเราไปปลากี่ครั้งหนุ่ม ผมก็สองครั้งครับ คือใส่

เลยอาจจะทำให้เสียงฟังดูอุ้ยแล้วก็อาจจะฟังไม่ค่อยชัด
เพราะหน้ากากอนามัยเหรอครับ สงสัยค่ะ
หน้ากากเลยไม่รู้ว่าเสียงจะอู้อี้เหมือนกันไหม
แต่เอาเป็นว่าโกรธเพราะว่าถูกคนขายพูดจา

มีตำรวจเป็นคนกลางที่โรงพักนี่แหละนะคะ

เป็นเงินสดไปห้าพันบาทนะคะ

ขอดูจังหวะว่าอีกทีซิมันดูกระตึกกระตักกระตึกกระตักไงไม่รู้นี่ อืม อะ เออ

เอาเป็นว่าจบด้วยดีแล้วกันเนอะ